คุณผู้ชมไปดูเขตบางกะปิกันหน่อยกรุงเทพมหานครนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งเขตที่มีการต้องจัดเลือกตั้งใหม่ครับ
โดยเฉพาะที่หน่วยที่สามสิบสองเขตหัวหมากนะฮะ
ทางด้านของกรรมการกรกตเองก็ไปตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วก็เปิดครูหาให้กับประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้ว
ติดตามพร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับรายงานมาจากโรงเรียนลำสาลีราชบำรุงครับ

แม้ว่าจะเป็นการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ
นับตั้งแต่การเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ
แต่ที่นี่เองก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาออกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งตั้งแต่มีการเปิดหีบในเวลาแปดนาฬิกานั้น
ยังคงมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้บรรยากาศที่นี่เองจะค่อนข้างเงียบเหงาลงเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งจุดที่ผมอยู่ตอนนี้คือโรงเรียนลำสาลีราชบำรุงครับ
ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสอง ของเขตเลือกตั้งที่ สิบสาม บางกะปิวังทองหลางครับ
เป็นหนึ่งในหกหน่วยเลือกตั้งที่กกตนั้น
มีมติให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่
หลังจากตรวจสอบรายละเอียดตามเรื่องร้องเรียนแล้วพบว่า
ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ผลการนับคะแนนที่หน่วยนี้มีจำนวนไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์การเลือกตั้งคราวก่อนที่มีถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า คนนะครับ
ทำให้กรกตมีคำสั่งเปลี่ยนตัวกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
และมีคำสั่งให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ครับ
ซึ่งเมื่อเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานั้น
นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะกรรมการกกต.
พร้อมด้วยพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.
ได้เดินทางมาตรวจความพร้อมของหน่วยเลือกตั้งนี้นะครับ

ก่อนหน้านี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พบปะกับประชาชนนะครับ
แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้นำชุมชน
เพื่อประชาสัมพันธ์และชี้แจงเหตุผลที่ต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่
ทำให้มั่นใจว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์รอบนี้นั้น
น่าจะมีมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงช่วงนี้พร้อมกันครับ
ก็อธิบายถึงเหตุผลและความจำเป็นนะก็ไม่ไม่ได้เพื่ออะไร เพื่อแสดงความบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมของของการเลือก
ตั้งในระบบของเราครับก็ก็คิดว่า ทุกคนไม่น่าจะคิดอะไรมากนะฮะแล้วก็ อย่างสิ่งที่คาดเนี่ย ที่หน่วยแห่งนี้มีผู้ใช้สิทธิ์ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะมีแปดร้อยสองคนในครั้งที่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนา
นี่คาดว่าจะน่าจะมีถึงหกร้อยนะฮะก็คิดว่าน่าจะได้สักเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่เพียงหกหน่วยนะครับ
แต่ก็จะมีการพิจารณาการจัดการเลือกตั้งซ่อมเพิ่มเติม
ซึ่งนายวิโรจน์นายเลิศวิโรจน์เองนะครับ
บอกว่ายังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะกรณีที่มีการร้องเรียนถึงผู้ชนะในแต่ละเขตเลือกตั้ง
ซึ่งก่อนหน้านี้มีเรื่องร้องเรียนยื่นเข้ามาประมาณ หกสิบหก เขตนะครับ
แต่ยังมั่นใจว่ากกตเองยังสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง เก้าสิบห้า
ได้ทันวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ครับ
สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสองนี้นะครับ
มีจำนวนประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียงแปดร้อยสองคนนะครับ
ซึ่งเมื่อดูจากผลการเลือกตั้งที่กกตเปิดเผยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก่อนหน้านี้
ก็จะพบว่าผู้สมัครสอสอที่ได้คะแนนในอันดับที่หนึ่งและสอง
มีคะแนนแตกต่างกันมากกว่า สามพันห้าร้อย คะแนนครับ
ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งซ่อมที่หน่วยนี้
อาจจะไม่ทำให้ผลการเลือกตั้งในเขตนี้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ
แต่ทุกคะแนนเสียงนั้นก็ยังมีความหมายสำหรับพรรคการเมืองแน่นอนครับ
เพราะทุกเสียงนั้นจะถูกนำไปคำนวณสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อต่อไปครับ
สำหรับกระบวนการจัดการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ
ก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติเช่นเดียวกับการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ
คือมีการเปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นก็จะมีการนับคะแนนที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ซึ่งวันนี้เองนายเลิศวิโรจน์กรรมการกกตก็จะเดินทางมากำกับดูแลเรื่องนี้ที่นี่อีกทีในช่วงเย็นวันนี้ครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงเรียน โรงเรียนลำสาลีราชบำรุงครับ
ขอบคุณคุณเจนศักดิ์นะฮะจะไปเลือกตั้งก็พกร่มไปด้วย